ได้เวลามาตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอ

เดี๋ยวเราจะมีวิธีการเสริมดวงในตอนท้ายเลย

เอาล่ะอดใจรอกันหน่อยแล้วกันนะคะ
คือราศีเมทุนเนี่ยดวงเรื่องการเงินเด่นขึ้น

เรียกได้ว่าโอ้ดวงของเขาเนี่ยน่าจับตามองเลยนะ นะคะ
ดวงเขาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นนะคะ
เรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีธนู
ก็คือเรื่องของเงินเงินทองนี่เอง

จะสามารถหาเงินได้มากขึ้น ค่ะ
เรียกว่าการเงินค่อนข้างที่จะคล่องตัวเลยนะคะ

เป็นจังหวะที่ดีที่ชาวราศีธนู

เริ่มทำกิจการงานใหม่ทำอาชีพเสริม
เพื่อเป็นการปูทางไปสู่อนาคตอันสดใส

ก็มีแผนว่าจะทำนู่นทำนี่

เป็นช่วงโอกาสเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะคะและถ้าสมมติ
จะถามในเรื่องของโชคลาภ ว่ามีโอกาสไหม ค่ะ
บอกได้เลยว่ามีโอกาสมากที่สุดในสิบสองราศี

ไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยทำบุญมามากบางคนไม่ค่อยชอบทำบุญ
บอกแบบนี้มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่ราศีธนูจะโชคดี

ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าคุณเคยทำบุญมามาก
สะสมบารมีมามากเนี่ยโอ้ก็มีโอกาส

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับบุญเก่าของแต่ละคนด้วย

แล้วเขาบอกว่าคือถ้าเกิดอย่างเงี้ยราศีธนูเองเนี่ยควรจะไปลงทุนประเภทไหนดีหมอไก่ถึงจะคุ้มค่า อ่า
จริงนะคะสามารถลงทุนได้ทั้งแบบระยะสั้นและระยะ ยาวเลย ค่ะ
เพราะว่าดวงการเงินของเขาค่อนข้างดี
แต่ถ้าจะเอาแน่ลงทุนแบบระยะยาวมันมั่นคงแน่นอนมากกว่า

ถูกต้องนะคุณผู้ชมยังไม่หมดนะคะ
มีอีกหนึ่งราศีที่ดวงการเงินเนี่ยมาแล้วในช่วงนี้ก็คือ

ดวงการเงินของชาวราศีกุมถือว่าเป็นอะไรที่โดดเด่นมากมากมากเลยนะ คะ โอ้
ในช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยโอ้โหแบบว่าสามารถหาเงินเข้ากระเป๋าได้มาก
ถ้าสมมติว่าเทียบเรื่องการเงินเนี่ยตอนนี้กับช่วงที่ผ่านมา

ดีขึ้นเยอะนะคะถ้าสมมุติว่าเคยมีอุปสรรคแบบว่าหมุนเงินไม่ทัน

ก็จะเริ่มคลี่คลายไปแต่ก็ไม่ใช่ว่าช่วงนี้จะไม่มีในเรื่องของรายจ่ายเลยนะ
คือมีเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ทำให้ขนหน้าแข่งของชาวราศีกุมเนี่ยโอ้โหร่วงแต่อย่างใด
ก็คือเขาสามารถจ่ายได้เพราะว่ามีรายได้เข้ามาแบบมั่นคง
ก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะมีได้มากแต่ก็มีเรื่องของการใช้จ่ายไปเหมือนกัน
คืออย่างน้องใบตองเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงที่มีค่า คือค่าใช้จ่าย คือมีเยอะแต่เธอก็สามารถหามาได้ในช่วงนี้ถูกไหม ใช่
จะสามารถหาแล้วก็จ่ายได้จนหมด
ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรไม่มีปัญหาติดขัด

เอาเป็นว่าขอโชคลาภเลยค่ะหมอไก่
ข้ามไปเลยดีกว่าเรื่องที่รอคอยเลยค่ะ
มีลุ้นนะคะแต่ว่าลุ้นเนี่ยมีโอกาสได้ลาบแบบเล็กน้อย

ถูกมาแรมปีแล้วครับ ค่ะในงวดนี้ไม่แน่
ไม่แน่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับราศีกุมนะก็
จริงแล้วคือมีคำแนะนำไหมหมอไก่ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง
นอกเหนือจากราศีกุมเองที่หมอไก่บอกแล้วว่า
ทุกราศีสามารถนำไปปรับใช้ได้เป็นวิธีการเสริมดวงเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะคะ
มีวิธีการเสริมดวงที่ ทำได้ณตอนนี้บัดเดี๋ยวนี้เลย อ่า ใช่นะ อ่าตอนนี้นะเป็นวิธีการเสริมดวงแบบง่ายๆ ถ้าสมมติว่าจะให้คุณไปเอ่อไปเดินทางไปไหว้พระไปวัดเนี่ยอาจจะไม่ทันแล้ว นะเพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะต้อง ลุ้นแล้วนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่จะให้ทค่ะ เอาตอนนี้เลยเหรอ ทำยังไงครับ ค่ะ ไม่ทันแล้ว ค่ะ เอา
ก็คือการถวายน้ำแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ในบ้านหรือในที่ทำงาน ค่ะ
อย่างคนอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถถวายน้ำแด่พระพุทธรูปก็ได้

หรือว่าอยู่ที่ที่ทำงานนี้ก็สามารถถวายได้เช่นกัน

อีกอย่างหนึ่งก็คือท่องคาถามหาลาบ

ท่องคาถามหาลาบนะคะก็คือให้เราคิดถึงเรื่องของเงินทองโชคลาภไว้ก่อน

ท่องก่อนเที่ยง อ่านะ รีบๆเลย ใกล้แล้วเอาเร็วๆเลย อ่ารีบๆเลยนะคะหรือ ว่าตอนเที่ยงก็ยังยังพอทันอยู่ นะคะ ให้ท่อง คาถาตั้งใจนะคะท่องนะโม อ๋อก่อนเที่ยงนะ นี่มันก็ใกล้แล้วนะ ทำไงดีคะ ค่ะ อ่า อ๋ อ
จบแล้วก็ท่องคาถาตามนี้เลย ใช่ ตามนี้เลยถ่าย รูปเก็บไว้เลยนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นวิธีการเสริมดวง ง่ายๆเรื่องของการเงินใครที่รอลุ้นกันอยู่ ครับอืม

แต่วันนี้ค่ะมีหนึ่งท่านที่ไม่ต้องรอลุ้นแล้วคุณ

นาวันนี้หมอไก่มาพร้อมกับอะไรเอ่ย

เสริมดวงในเรื่องของโชคลาภโดยเฉพาะ ครับ
ถือว่าดีมากเลยนะคะก็คือ
อย่างชิ้นแรกนะก็คือจะเป็นพระปิดตามหาลาภ

อมอมไม่ได้นะ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นรูปภาพหลวงปู่โต๊ะลงอักขระแล้วด้วย พกไว้ พกเอาไว้เฉย

แล้วมาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พร้อมรับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ค่ะ
ผู้โชคดีของเราวันนี้ได้แก่คุณจันตนาเจริญทองคำนะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานการเงินและโชคลาภ

การงานเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ
สามารถทำงานไปได้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะราบรื่น นะ ครับ
ของคุณจันตนาเนี่ยอยู่ในราศีพิจิกนะ
คนราศีพิจิกเนี่ยในช่วงนี้เรียกว่างานดี
แต่ว่าอาจจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของลูกน้องบริวารนิดนึง

โอกาสประสบความสำเร็จมีสูงมาก

ในเรื่องของการเงินนะคะเรียกว่าอู้งานดีเงินก็ต้องดีตามไปด้วยนะคะ

แต่ว่าจะหมดเงินไปกับพวกลูกหลานบริวาร
หรือว่าคนในครอบครัว นะ ค่ะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภมีนะ

มี ลุ้น นิดนิดหน่อยหน่อย นิด หน่อย
หน่อยนะคะก็ไม่เป็นไร
เอาเป็นว่าเราตั้งใจขยันทำงาน
เรื่องของเงินทองมันมาอยู่แล้วสำหรับคุณจันตนานะคะ
ยังไงคุณเป็นผู้โชคดีแน่นอนวันนี้
ได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าจากหมอไก่ค่ะ

ได้รับไปแล้วจะต้องทำยังไงบ้างคะหมอไก่
ง่ายเลยค่ะก็คือให้เราเนี่ยตั้งจิตตั้งสมาธิก่อนนะคะ
ท่องนโมสามจบบอกชื่อวันเดือนปีเกิดแล้วก็อธิษฐานเลย

นี่แหละค่ะและใครอยากเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณจันตนาแบบนี้

พร้อมเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่ได้เลย
หมอไก่บอกนิดนึงวันพรุ่งนี้เราจะได้เจอกับเรื่องอะไร

ราศีที่ดวงชะตาดีที่สุดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ อ๋อใช่ไหม
เข้าเดือนใหม่แล้วนี่เดี๋ยวเช็คกันหน่อยว่าเดือนต่อไปเนี่ยเป็นยังไง

คุณผู้ชมฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่เนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมอไก่นะครับเจอกันพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะ